บ้านวัดโรงเรียนอยู่ใกล้กันก็ต้องช่วยกันนะฮะ
วัดเองนะครับช่วยชาวบ้านยังไงในโครงการนี้คุณ
สตอปันสุกน่ารักมากโครงการ
เป็นการแบ่งปันผักผลไม้ที่ทางวัดเนี่ย
ปลูกให้กับชาวบ้านในยุคโควิดแบบนี้

ตปักใต้เห็นคุณเห็นไหมวางอยู่บนโต๊ะนี่แหละฮะ
อกจากนี้ยังมีผักผลไม้อื่นอีก
หน่อไม้ก็มีเงาะก็มีมังคุดก็มีนะครับ
และที่สำคัญเป็นไฮไลท์ก็คือสตอนี่แหละฮะ
จริงโครงการของเขาก็คือโครงการเกี่ยวกับ
ผักผลไม้ปันสุกนะครับที่วัดนิคมพัฒนาบราม
ผังเจ็ดอำเภอมะนังจังหวัดสตูนแห่งนี้นะฮะ

ทางวัดได้น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง
ปลูกพืชแล้วก็ปลูกผัก
ผลไม้ทางการเกษตรอะไรต่างนี้

เพราะพื้นที่ของวัดนะคุณ

นี่ครับพระครูโสพลท่านเจ้าอาวาสท่านบอกแบบนี้
ผลผลิตที่ปลูกไว้ในวัด สามสิบสอง ไร่เนี่ยนะฮะ
อย่างมังคุดสตอหน่อไม้ผลไม้อื่น
คือตอนนี้มันออกดอกออกผลจำนวนมากเลย
ก็ยังไงดีแจกชาวบ้านดีกว่า

ฉันเองไม่หมดอยู่แล้วนะไม่ได้ปลูกไว้ฉัน
แต่จริงพื้นที่ตรงนี้ปลูกให้เป็นแหล่งเรียนรู้
แล้วก็แจกจ่ายชาวบ้านอย่างต่อเนื่อง
และปีนี้ผลผลิตมันเริ่มมีค่อนข้างมากครับ
ก็เลยประสานกับผู้ใหญ่บ้านให้สำรวจตรวจสอบซิ
มีชาวบ้านมีครัวเรือนที่มีรายได้น้อย

มาเข้ามาเลยมาที่วัดแห่งนี้มารับผลผลิต
พืชผลทางการเกษตรแบบนี้เอาไปเลยนะครับ
แล้วก็เขาบอกว่านี่ถ้าหากผักผลไม้เหล่านี้ไม่เพียงพอนะ
ขาดข้าวสารขาดไข่ไก่เดี๋ยววัดจัดมอบให้อีกด้วยนะฮะ
แล้วก็ทางวัดได้เปิดพื้นที่เป็นตลาดอิ่มบุญ
ภายใต้ชื่อตลาดสวนไผ่ปันสุก
แล้วก็มีโครงการเปิดวัดเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ของชุมชน
เพื่อว่าเป็นแหล่งเรียนรู้แล้วก็สร้างแรงจูงใจให้กับประชาชน

ในการที่เราจะได้อยู่กินอย่างพอเพียง
สามารถดูแลตัวเองได้แล้วก็เรื่องความมั่นคงทางด้านอาหารด้วยนะครับ
เลยเป็นที่มาสตอปันสุขโครงการน่ารักแบบนี้นะ